บอกว่าขับรถไปในเลนส์ที่แบบเลนซ้ายสุดผ่านตลอด

เขาไม่ยอมไปก็เลยบีบแตร่ไล่พอบีบแตรปุ๊บเขาไปแต่

เขาไม่จบเขาไปแล้วมาปาดหน้าเหมือนโมโหอะแล้วก็ลงจากรถ
ทุบรถพี่พศด้วยค่ะ เราแทรกมาเลยไหมนะ ไม่ได้ติด อันนี้มันเลี้ยวซ้ายกันตลอดนะจ๊ะ มันไม่รู้เรื่องเหรอ มีความ เมาเหรอ ขอให้คันหลังเป็นคนจริง เอ้า อะไรไอ้น้ำ
ไปไปบีบ ทำไม ปล่อยมันไปบอกเราไม่ได้ บีบก็จบเห็นไหมกูบอกแล้ว ไม่ มันเมื่อกี้มันแทรกเรา บอกไม่ได้บีบไปนะมึงบอกไม่ได้บีบ เมื่อกี้ซ้าย
ผ่านตลอดนะพี่ ไม่ต้องไอ้น้ำไปเลย บอกว่าไม่เกี่ยว

เออพอดีมีคนมีรถเบนซ์มาตัดหน้า

ลงมาฮะ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอแล้วไอ้น้ำไปเลยไปเลย

พี่พศค่ะคุยกับคนที่ช่วยขับรถด้วยอะเนาะ

คือเมื่อช่วงห้าโมงเย็นวันนี้นะคะ
ถนนเส้นรัชดาเหม่งจ่ายค่ะ

ตามภาพจากกล้องหน้ารถของพี่พศอานนท์
ที่ส่งมาให้คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา
พี่พศบอกตกใจอะตกใจมากจริง
ก็เลยให้ลูกน้องคนสนิทที่ชื่อน้ำที่อยู่ในรถด้วยกันใช่ไหม
ก็โทรแจ้งตำรวจเพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัย
พี่พศบอกว่ามันสาเหตุก็แค่บีบแร่ใส่
ซ้ายสุดที่เขาไม่ยอมไปเพราะว่าเลนซ้ายสุดมันผ่านตลอด
แยกประชาร่วมมิตรเนี่ยนะคะเขตห้วยขวางอะค่ะ
เนี่ยรถเบ้นสีเทาคันนี้มันมีป้ายช่องซ้ายสุดผ่านตลอดจริง
คือมันไฟแดงก็จริงนั่นแหละแต่ว่าซ้ายสุดเนี่ยค่อยผ่านตลอด
คือทางพี่พศเนี่ยบอกว่าที่รถของพี่พศบีบแร่เนี่ย
เนื่องจากคันหลังพี่พศเนี่ยเขาก็บีบแตรต่อกันมา
พี่พศก็คันพี่พศก็บีบแตรมีคนที่ไปด้วยที่ชื่อน้ำเนี่ย
เป็นคนขับเนี่ยบีบแต่ก็เพื่อจะส่งสัญญาณบอกคันหน้า
แต่คันหน้าสุด พอเหมือนกับรู้ว่าคันหลังเขาไล่บีบแต่เนี่ยไม่พอใจ
ก็ตามภาพเลยนะฮะพี่พศบอกว่าตอนนี้เนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอสุทธิศาลแล้วนะครับ
เกิดมาในชีวิตก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละสิ่งที่กลัวมากที่สุดในตอนนั้นก็คือกลัวคู่กรณีที่ลงมาเนี่ย
จะมีพวกอาวุธแบบปืนผาหน้าไม้ลงมาด้วยอะ นอกจากมาทุบรถอย่างที่เห็นเนี่ยอืม
คือคือตรงนั้นมันมีป้ายผ่านตลอดอยู่แล้วแล้วเสร็จแล้วเขาก็มีปัญหากัน
เราก็ไม่ได้ลงไปดูแต่ใจจริงก็อยากลงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ขับรถไปเรื่อยสุดท้ายรถเบนท์เนี่ยรถคันสีดำสุดท้ายรถคันสีดำก็มา มาปาดหน้ารถพี่
พี่ก็ไม่จอดพี่ก็บอกขับไปเลยไม่ต้องไปสนใจเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องจอดเสร็จมันก็ปะ
เขาก็ปาดมาอีกปาดอีกปาดอีกจนรถพี่ไปไม่ได้
คือรถคันนี้คงจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนั่นแหละนะ
ยังไงเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะฮะที่สอนอสุทธิศาลนะครับ อีกสักครู่กลับมาครับ